มันเกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งนะฮะ

คือลักษณะแม่

หลานของยายอะนะ แล้ว

บางคนก็บอกโอ้โหอย่างนี้บีบคอหรือเปล่าหรือยังไงหรือเปล่า
เราตามให้แล้วนะฮะแต่ว่าดูเหตุการณ์นี้ก่อนนะครับ
มาตอนเช้า แล้วหนูหาข้าวหาปลาให้กินไหมแม่ ทำอะไรไม่ถูกใจไม่มี ไปไปไป ไป

กลับไป

มา มา มา

ผ่าน

ให้หรือว่ายังไง กูไม่ได้สนใจเงินมึงหรอก แล้ว

เดี๋ยวเรียกแต่ละคนตามตามศักดิ์ของเด็กก็แล้วกันนะ
อันนี้น้าชาย ใช่ค่ะเพราะที่น่าสงสารที่สุดคือเด็กอะค่ะ
เสื้อขาวนี่คุณยาย ยายก็เถียงกับคนที่ถ่ายคลิปก็คือแม่ของเด็ก
เหมือนกับเรื่องเลี้ยงหลานนี่แหละมั้ง ไม่รู้อะไรยังไงกันเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
แต่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะฮะวันนี้เราได้คุยกับ แม่ของเด็กชายคนนี้นะครับ
เป็นหญิงสาววัยสามสิบปีสมมุติว่าชื่อคุณเมย์ก็แล้วกัน
เมย์เนี่ยบอกว่าเธอมีลูกสี่คนผู้ชายสามผู้หญิงหนึ่ง
เลิกกับสามีไปแล้วตอนนี้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
กับสามีไปได้เกือบสองปีทำงานคนเดียวหาเลี้ยงลูกอยู่คนเดียว
เพราะฉะนั้นเวลาไปทำงานเธอต้องฝากลูกเอาไว้กับแม่นะลูกสี่คนนะครับ
ที่ได้ยินในคลิปที่แม่บอกว่าสี่ลุมหนึ่งก็คือแม่ต้องเลี้ยงหลานสี่คน
ลุมหนึ่งอะนะฮะ วันเกิดเหตุเธอบอกว่าเธอก็เข้าไปดูลูกในห้องตามปกติ
แต่เผลอหลับไปลูกก็ร้องงอแงทำให้แม่ของเธอเนี่ยหงุดหงิด
ต่อว่าเธอนะขณะนั้นน้องชายเธอก็หงุดหงิดตามแม่ไปด้วย
เห็นว่าสถานการณ์มันไม่ดีเธอเลยหยิบมือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้
แม่ก็เอาแต่ดุด่าเธอแล้วอยู่ดีน้องชายเธอเนี่ยฮะ
ก็ทำกับหลานแบบนั้น เธอบอกเธอเองก็โกรธนะโกรธตัวเอง
ที่ไม่มีเงินนะต้องออกไปหาเงินแล้วก็ทิ้งลูกให้แม่ดูแล
แต่จะให้เธอทำยังไงลูกสี่คนเธอจะดูยังไงไหว
เธอก็ต้องออกไปหาเงินมาเลี้ยงลูก
น้องร้องยายก็ด่าก็ว่าด้วยความที่น้องผู้ชายโมโห
ก็เลยทำแบบนั้นไปอีกแล้วมันเป็นแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว

น้องไม่ได้บีบคอบางครั้งก็ไม่ได้เป็นแบบนี้อาจจะมีตี
แต่ถามว่ามีการโมโหแบบนี้หลายครั้งแล้วมันไม่ใช่ครั้งแรก
ใช่และทุกครั้งสังเกตในคลิปถามว่าทำไมเมย์ทนได้
ทนไม่ได้เมย์พยายามบอกทุกคนว่าให้ถอยถอยเมย์จะดูเองเมย์จะเข้าไปเอง
ทุกครั้งที่เมย์ขึ้นเสียงและพยายามที่จะเข้าไปเขาก็จะผลักใส่เมย์แบบนี้
เขาหาว่าเมย์เถียงเขาหาว่าเมย์ปากดีแล้วก็ตีเมย์
คือถ้าฟังจากในคลิปนี้มันก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลย

ใช่แต่คนที่รับเคราะห์กลายเป็นเด็กอะสามขวบ

ไม่รู้ตอนนี้อยู่กันยังไงนะฮะแต่เอาเป็นว่าสิ้นสุดคลิปนี้เนี่ยถ้าเสียง
จากฟังจากเสียงคุณยายเนี่ยยายเขาก็ไล่แม่ออกจากบ้านไปอะ

ตอนนี้ก็เลยมาอยู่กับเพื่อนนะฮะเพื่อนชื่อคุณต้อม
เดี๋ยวฟังคุณต้อมหน่อยนะครับที่เมย์เข้ามาอยู่ด้วยในตอนนี้

แล้วเด็กสี่คนเนี่ยภาระคือตกที่เขา
ยายแมวเนี่ย เป็นแม่ ไม่ใช่แม่ของจ่อยคนเดียว
แต่คุณลืมไปหรือเปล่าว่าคุณคือแม่ของเมย์คนหนึ่ง
แล้วตลอดเวลาเนี่ยคุณได้จะพูดอย่างเดียวว่าเมย์ผิด
คนเนี่ย ที่ดูคลิปเนี่ยเขาเห็นกันทั้งแผ่นดิน ว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไร
ลูกคนที่สิบเจ็ดเนี่ยที่ตีคนนึงคนนี้เนี่ยที่บีบคอเนี่ยยังขนาดนี้
และอีสามคนของอีเมล่ะที่อยู่กับเขาเขาจะเลี้ยงยังไง
นี่ฝั่งแม่เด็ก แล้วก็เพื่อนของแม่เด็กนะฮะ
ฟังทางฝั่งคุณยายบ้างก็ต้องฟังทั้งสองฝั่งนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณยายนะนี่คุณยายแมวนะครับคุณยายแมวอายุห้าสิบเอ็ดแล้ว
ยายของหลานสี่คนรวมทั้งหนูน้อยเด็กชายวัยสามขวบในคลิป
ยายแมวบอกว่าอย่างนี้วันเกิดเหตุในคลิปเนี่ยลูกสาวเนี่ยก็คือเมแวะมาหาหลานที่บ้าน
แต่ทีนี้เนี่ยมันมีโทรศัพท์เข้ามาปกติคือยายบอก ยายแววบอกว่าลูกสาวไม่ค่อยอยู่บ้าน
ไม่ค่อยดูแลลูกไม่ค่อยดูแลหลาน วันนั้นน่ะแวะเข้ามาแล้วอยู่ดีๆมีเสียงโทรศัพท์เข้ามาแล้วเหมือนกับ
คุยกันแบบเพื่อนจะชวนออกไปอีกอ่าแล้วเมย์ก็อาบน้ำแต่งตัวจะออกจากบ้าน ทั้ง
ทั้งที่หลานชายวัยสามขวบยังนอนร้องไห้จะหาแม่อยู่เลยจะให้แม่เนี่ยเอาเข้านอน
แต่เมย์ก็ไม่สนใจ ทำให้ลูกชายคนเล็กอะอายุสิบเจ็ดอะน้าของเด็กอะ ในคลิปก็คือโมโหเขาก็ยกตัวหลานขึ้นมา
แต่ทีนี้ไปยกตรงคอนะก็เหมือนกับเขาก็โมโหที่พี่สาวเนี่ยเอ๊ะทำไมไม่สนใจหลานจะออกจากบ้าน
ตอนนี้ยายแมวบอกว่าลูกชายของเธอเนี่ยถูกกระแสโจมตีหาว่าบีบคอเด็กมั่งบีบคอหลานบ้าง
ทั้งทั้งที่ไม่รู้ ความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมย์เนี่ยทิ้งภาระลูกสี่คนเอาไว้ให้ยายเลี้ยงทั้งหมดลูกชายเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์ร้อน
แล้วแต่ละวันเนี่ยเอาแต่ออกไปเที่ยวกลับมาที่บ้านแป๊บเดียวก็ออกไปอีก ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายยังดีที่พ่อของเด็กๆยังส่งเงินมาให้ทุกเดือน
ส่วนกับเมยายแมวบอกขอตัดขาด เสียความรู้สึกที่ตอนนี้เมย์เนี่ยไปเห็นเพื่อนดีกว่าแม่
ให้โอกาสเขาหลายครั้งแล้วค่ะแต่เขาไม่มีสามัญสำนึกสักทีเลยเขาเอาแต่เพื่อนเขา เขาบอกว่าเพื่อนเขาดียายก็ปล่อยให้เขาไป
เพราะตอนนี้ตัดขาดจากเขาเลยเขาไม่ต้องมาดูแลไม่ต้องมานั่นแล้วพอ กับหลานนี่จะเลี้ยงเองเพราะยังไงก็เลี้ยงเองอยู่แล้ว
ลูกชายเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์ร้อนเขาก็เลยโมโหแม่เขาด้วยว่าทำไมไม่เอาลูกก่อนก่อนที่จะทำอะไรเขาก็เลยชูคอขึ้นยกชูขึ้นแล้วก็เอาวางลงค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าแม่เขาอัดคลิปไว้ตอนไหนแล้วเขาส่งไปให้เพื่อนเขาคือคนนอกบ้านไม่สมควรที่จะรับรู้เรื่องของในบ้านแล้วคราวนี้เขาก็ส่งไปโซเชียลก็โจมตีกระหน่ำลูกชายแต่เขาไม่รู้
จริงในบ้านว่าเป็นยังไงค่ะคือแม่เขาไม่เคยจะดูแลลูกเลย มีแต่เรื่องจะออกไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยมาก็ชั่วแวบชั่วเดียวก็กลับก็ไปอย่างเงี้ย
เขามีลูกสี่คนทิ้งภาระไว้ให้ยายหมดเลย
ฟังเมย์แล้วฟังยายแมวแล้ว ค่ะ
น้าชายของเด็กที่อยู่ในคลิปนะฮะ

น้าบอกผมเนี่ยขอพูดหน่อยตอนนี้ตกเป็นจำเลยของสังคม

ผมก็แค่ยกหลานขึ้นมาแล้ววางลงไม่ได้บีบคอไม่ได้ทำร้ายอะไรเลย

ทำไปก็เพื่อประชดพี่สาว
ที่ผ่านมาเนี่ยผมนี่แหละอยู่บ้านดูแลหลานสี่คน
ดูแลกับแม่นะแล้วไม่เคยทำร้ายอะไรหลานเลย
แถมตัวของผมเนี่ยยังถูกเพื่อนของพี่สาวมาขู่ว่าจะทำร้าย
ก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วที่สพเมืองสมุทรปราการ
ใครอยากรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยให้มาถามผมได้

ตอนนี้ถูกสังคมประนามว่าทำรุนแรงกับเด็กซึ่งไม่จริงเลย
ขนาดนั้น หลานก็เป็นคนเลี้ยงมาแม่
ค้ำคอขึ้นแต่ไม่ได้บีบ
ใช่เอาพี่หลานเป็นคนเลี้ยงมานี่นี่ไม่ได้ทำเอาตายขนาดนั้น
หลานก็เป็นคนเลี้ยงมาแม่เขาทิ้งไว้ตั้งนานแล้ว
นี่ก็เป็นคนเลี้ยงนี่ก็อยากจะถามว่า
แล้วทำไมแม่เห็นลูกโดนแบบนี้
แม่ไม่วิ่งเข้าไปช่วยแม่ยืนถ่ายคลิปทำไม
แล้วทำไมแม่เห็นลูกโดนแบบนี้แม่ไม่ไปแจ้งความแม่กลัวอะไรอยู่
คือณขณะนี้เนี่ยบทสรุปมันเป็นอย่างนี้
แต่ผมก็ไม่อยากให้จบลงแบบนี้เลยนะ เพราะมันก็เป็นเรื่องราว
คนในครอบครัวเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะจริงแล้วทั้งหมดทั้งมวลเลยอะ ยังไงอย่าลืมว่ามีเด็กตัวเล็กหลานเล็กอีกสี่คน เขายังต้องเติบ ใช่ค่ะ